คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์สดๆนะคะ

จริงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปปักหลักอยู่ในพื้นที่
ที่อำเภอสัตหีบนะคะกับเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่
ซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะมีบรรยากาศที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
อัญเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ยังมีประเด็นเรื่องของคุณสสเต้ที่ไปลงพื้นที่
แล้วพูดได้น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดผับแห่งนี้มีใครรับสวยหรือเปล่า
ตอนนี้คุณตายพร้อมแล้วนะคะติดตามได้กับผู้สื่อข่าวของเราค่ะ

ค่ะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดบรรยากาศ
ตั้งแต่เช้าค่ะหลายภาคส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็
มาลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนะคะ
รวมถึงมีญาติและครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ก็เดินทางมาสำรวจมาดูจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่เช้านะคะที่จุดเกิดเหตุไฟไหม้

เดินทางมาบอกกล่าวเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิต
หลังจากที่ทางนิติเวศได้ชันสูตรศพผู้เสียชีวิต
แล้วก็ให้นำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้าสาวของนายเรืองฤทธิ์
อายุสามสิบห้าปีค่ะที่มางานเลี้ยงฉลองวันเกิดเพื่อน

ก็มาจุดทูปเชิญวิญญาณหลานชาย

ซึ่งน้าก็ได้เปิดใจกับเรา

ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางเจ้าของผับ

วันนี้นะคะก็จะนำศพออกจากโรงพยาบาลแล้ว

ที่เขาอย่างอย่างได้รับ ตามข่าวใน สื่อออนไลน์อะค่ะก็คือก็อยากให้เขาโทร ติด
ต่อหรือติดตามความคืบหน้าของผู้เสียชีวิตทุกคนนะคะ คืออย่างที่เขาบอกว่าเขาจะพร้อมรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจากโทรศัพท์ก็คือติดเพราะตอนนี้ศพออกกันหมดแล้ว

ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคน
ที่เมื่อวานนี้นะคะที่ไทยรัฐทีวีของเรา

ดนตรีที่มารับงานแทนเพื่อนนะคะ
ที่ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์

มีการแจ้งมาว่าหลังจากที่ได้นำ
ลูกชายออกจากที่สถาบันนิติเวศ

ที่เกิดเหตุตรงนี้เหมือนกันนะคะเพื่อที่จะ

ที่อำเภอเนินพระจังหวัดระยองค่ะ ทางนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยหลายภาคส่วนได้ลงพื้นที่มาสำรวจความเสียหายมาดูเรื่องของโครงสร้างอาคารนะคะ อย่างนายมงคลมงคลกิจสุขสินธารานนท์ค่ะสสของพรรคไทยศรีวิไลคน
ก็ไม่พลาดค่ะได้เดินทางมาที่

มาในฐานะกรรมธิการการทหาร

เรื่องของผับมาเปิดในสถานที่ที่นี้

เพราะหากเป็นพื้นที่โซนนิ่งก็จะมาเปิดผับไม่ได้ค่ะ

ประชุมของคณะกรรมธิการการทหาร
ชุมหารือในที่ประชุมสภาพผู้แทนราษฎรเลยนะคะ

การเปิดผับแบบนี้มีใครรับสวยหรือไม่

ของสพภูหลวงภูตาหลวงเท่านั้นนะคะ

ก็ต้องรับผิดชอบด้วยไปฟังเสียงของ

การจะเปิดผับใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยผู้ว่า

เพราะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีอยู่มาหกปี

ก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบด้วย

การขอตั้งเทคผับหรืออากงอาคารเนี่ย
ต้องขออนุญาตเขาด้วยเพราะเป็นพื้นที่ความมั่นคง
โดยตรงโดยหน้าที่โดยอำนาจ
ส่วนเรื่องของตัวโครงสร้างอาคารของผับนะคะ
ผู้ตรวจสอบอาคารก็เข้าประเมินพื้นที่ในผับ
ได้มีการพูดถึงเรื่องยางรถยนต์ที่เราเห็นในภาพนะคะที่มีการวางบนหลังคาเจ้าของก็บอกมีการบอกนะคะว่าเจ้าของน่าจะตั้งใจที่จะใช้ในสองเหตุผลนั่นก็คือเรื่องของทรัพย์เสียงเพราะทราบว่าก่อนหน้านี้สถานที่ผับตรงนี้ค่ะได้มีการร้องเรียนเรื่องของเสียงส่วนเหตุผลที่สองก็คือฝ้าเพดานฝ้าเพดานวัสดุเมทัลชีท ไม่หนามากค่ะซึ่งก็อาจจะใช้ยางรถยนต์มาทำหน้าที่ในการกด
ตัวฝ้ากับโครงสร้างไม่ให้กระทบกันเมื่อนักดนตรีแสดงแล้วอาจจะมีเสียงดังอะค่ะซึ่งขณะนี้นะคะ
แล้วก็เริ่มมาจากจุดใดค่ะเพราะสายไฟรวมถึงสวิตช์ไฟคัทเอาท
ก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดรวมทั้งยังไม่สามารถประเมินได้ว่า
ภายในวัสดุภายในมีวัสดุที่ไม่ได้รับไม่ได้มาตรฐานหรือไม่
รวมถึงมีส่วนไหนได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะความเคลื่อนไหวในช่วงบ่ายเนี่ย
ก็คาดว่าจะมีญาติของผู้เสียชีวิตนะคะเดินทางมาเชิญดวงวิญญาณอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนเรื่องของโครงสร้างอาคารนั้นนะคะเราก็มีการพูดกันว่า
วันจันนี้จะมีการตรวจสอบและอาจจะมีการรื้อโครงสร้างอาคารค่ะเดี๋ยวจะ
ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูภาพกันสดสดเลยนะคะ
ก็เป็นการแสดงความอาลัยกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ